ตอนนี้มันมีกระแสข่าวใช่ไหมสำหรับวงไอดอลต่าง
คือมีกฎต่างมากมายบรรดาแฟนคลับเข้าใจกันดีอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าหลังมานะต้องบอกเลยว่า
เห็นว่าส่อแววว่าจะมีกติกาสำหรับแฟนคลับเหมือนกัน

หลังเห็นบอกศิลปินกลุ่มนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปกับแฟนคลับเท่าไหร่
หนึ่งในสมาชิกของโปรเจกต์อย่างเจเจกฤษณภูมิค่ะ

ก็เลยขอโอกาสชี้แจงหน่อยละกันว่า
เรื่องที่ว่าตั้งกฎหลายอย่างมากมายไม่เป็นความจริง

เป็นเพราะว่าเรื่องของเวลาที่อาจจะฉุกละหุก
ก็อาจจะทำให้ศิลปินต้องค่อนข้างรีบนั่นเองนะคะ
คือเวลาที่ไม่ได้ถ่ายรูปกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้

มันก็เลยได้แค่แบบว่าถ่ายภาพรวมอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าอย่างวันไหนที่เรามีเวลาเจอแฟนคลับเยอะหน่อย
แล้วก็จะเปิดให้แฟนคลับแบบถ่ายรูปคู่กับพวกเราทุกคน

ถ้าจำไม่ได้ดิฉันแนะนำไปส่องหลานตระกูลจิระอนันต์ในเลือดข้นคนจาง
ไปนับเอาแล้วกันนั่นก็นายบายนายทั้งนั้นเลย
นั่นแหละนะคะหรือว่าเป็นเพจเขาก็ได้นะ
เป็นแบบพรีเซนต์น้องแต่ละคนโอ๊ยใจสั่นเลยนะคะ